ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ย
ฉันเองตั้งคำถามว่ามันมีคนแบบนี้อยู่จริงเหรอ?

ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดปีค่ะอยู่ที่สตึกบุรีรำ
บอกว่าอยากจะบวชทดแทนคุณพ่อแม่

แต่คุณคะก่อนที่จะบวชมีอาชีพคือเป็นพ่อค้า

และเสพยาบ้าด้วย ทีนี้พอไปบวชแล้วปุ๊บ อ่า
ทดแทนบุญคุณไปเสพยาบ้าไปค้ายาบ้าไปค่ะ
พระรูปนี้ก็คือพระสิทธิศักดิ์จันจักรอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
ตำรวจปรับปรามยาเสพติดค่ะ
ตามไปจับกุมได้คากุฏิดึกเมื่อวานนี้นะคะ
ที่วัดโนนโนนสูงทุ่งสว่างตะบนทุ่งวังอำเภอสตึก
แล้วพาพระรูปนี้ไปที่บ้านพักเลยค่ะ

เอาไปฝังดินอยู่ใกล้ต้นมะละกอบริเวณบ้าน
ตำรวจไปขุดขึ้นมาทำให้ตำรวจทำงานยากไปอีก
ได้ของกลางค่ะเป็นยาบ้า ห้าพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เมตร
ใช่ยาไอซ์ หนึ่งจุดสี่ กรัม ค่ะ
คุณผู้ชมหลังจากที่จับศึกเสร็จแล้วนะคะ
เป็นทิศแล้วคราวนี้ทิศสิทธิศักดิ์เนี่ยยอมรับสารภาพบอกว่า
สั่งซื้อยาบ้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
สามมัดเป็นจำนวน หกพัน เมตร ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
เพื่อเอาไอ้ยาบ้าจำนวนนี้ไปปล่อยขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่
ทำครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดแล้ว
อะยังไม่จบ ทิศสิทธิศักดิ์บอกต่อบอกว่า
จะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่มาได้เจ็ดวัน
แต่ ก็ยังเลิกไม่ได้ก็ยังเสพยาบ้าอยู่
แต่เวลาเสพเนี่ยผมไม่ได้เสพในวัดนะ
ผมกลับไปเสพที่บ้านเสพให้เสร็จที่บ้านเสร็จปุ๊บ

แล้วไอ้ผ้าเหลืองที่ติดตัวคุณไปทุกที่เนี่ยคุณไม่ได้สำนึกเลยใช่ไหม
คุณทิ้งไม่ได้นะผ้าเหลืองเนี่ยคุณเป็นพระนะ
แต่ที่ยังขายอยู่เนี่ยเขามีเหตุผลของเขาเขาบอกว่ากลัวว่าจะเสียลูกค้า
ก็เลยให้นายทวีวัฒน์ ให้นายวิทยาวัฒน์สุกรแก้วอายุยี่สิบสามปีเนี่ย
เป็นคนขายยาบ้าต่อแทนตำรวจก็เลยเอาล่ะจับทั้งคู่เลยละกัน
จับทั้งนายวิทยาวัฒน์แล้วก็ ทิศสิทธิศักดิ์นะคะ
ก็เนี่ยค่ะถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่ง
คือยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
คือข้อหาทั้งค้าทั้งเสพอะ มองไปข้างหน้ากลัวสึกออกมาแล้วไม่มีลูกค้าว่างั้น